เริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ที่มีรถตู้คันหนึ่งขับไปแถวสวนลุมพินีนะตามข่าวเมื่อวานนี้ก็คือมีการฉุดกันขึ้นรถไป
แล้วแฟนของหญิงสาวคนนี้กระโดดอ่ากระโดดเกาะหน้ารถนะครับ
ก่อนที่รถคันนี้ก็สะบัดไปสะบัดมาแล้วไปชนแท่งบารีเออร์ไปชนขอบสะพานจนผู้ชายเนี่ยเขาตกลงมาบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
ตกลงวันนี้ความชัดเจนมันน่าจะออกมาแล้วนะครับเพราะว่าทางตำรวจบอกแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องที่นายณเดชน์สิทธิมโนมัยอายุสี่สิบสี่ปี นายณเดชน์ผู้ชายคนนี้นะครับ
เอารถตู้ของนายจ้าง ขับไปรับหญิงสาวที่สวนลุมพินีนะครับแล้วก็ไปทำร้ายเขาก่อนที่แฟนของเขาจะพยายามช่วยเหลือแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นผู้ต้องหานะครับสอนอทุ่งมหาเมฆจับตัวได้เมื่อวานนี้บ่ายวันนี้ครับ
ชุดสืบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆ คุมตัวนายณเดชน์ ออกจากห้องคุมขังมายังห้องสืบสวนที่อยู่ด้านข้างสอนอเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็คุมตัวไปที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางด้วยนะครับกองพิสูจน์หลักฐานกลางอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อนำไปตรวจร่างกายประกอบสำนวนคดีเนื่องจากหญิงสาวผู้เสียหายให้การว่านายณเดชน์ตอนที่มาพาเขาขึ้นรถตู้ไปแล้ว
พยายามที่จะทำร้ายเขาด้วยแล้วก็มีการพยายามต่อสู้ขัดขืนด้วยการกัดหูบีบคอ
ขวนตามร่างกายนายณเดชน์เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจเพื่อจะเอาเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในการมัดตัวนายณเดชน์นะครับ
เนื่องจากคดีนี้พยานบุคคลก็มีเพียงแค่หนึ่งปากเท่านั้นก็คือหญิงสาวที่อยู่บนรถตู้กับนายณเดชน์
ส่วนฝ่ายชายที่พยายามมาช่วยเหลือเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว
นายณเดชน์ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะ
ทั้งขาเข้าขาออกจากห้องสืบสวนครับเขาส่ายหน้าอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ก่อเหตุเพราะอะไรพี่ อยากพูดอะไรไหม พูดได้นะ เราทำบ่อยไหมพี่ เราทำบ่อยไหม

ณเดชน์อยากพูดอะไรไหมณเดชน์พูดได้

นี่ซาดิสยังไงอะพี่พี่มัดตัวเขาจริงหรือเปล่าพี่ได้
นี่ครับนายณเดชน์สิทธิมโนมัย วัย สี่สิบสี่ ปี เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อล่าสุดคือชื่อณเดชน์นะ ค่ะ อืม
ตามข้อมูลก็คือเขาจะเปลี่ยนชื่อตามดาราที่มีชื่อเสียงอย่างนี้
ช่วงนี้ก็เลยชื่อณเดชน์แล้วก็มาก่อเหตุนะครับ
เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่ง
ตำรวจคุมตัวนายณเดชน์ไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็มีจุดแรกที่ไปรับหญิงสาวผู้เสียหายที่บริเวณสวนลุมพินี

จุดที่สองเนี่ยเป็นจุดที่ฝ่ายนายณเดชน์กับทางหญิงสาว

ตรงนี้เดี๋ยวตำรวจเขาจะยืนยันนะครับว่าข้อมูลเป็นยังไง
อีกจุดหนึ่งเป็นจุด ที่รถชนบริเวณเชิงสะพานทางขึ้นสะพานไทยเบลเยียม
ตรงจุดนี้นายณเดชน์พยายามสะบัดรถแล้วก็พุ่งชนเชิงสะพาน
เพื่อให้ฝ่ายชายที่เขาพยายามช่วยผู้หญิงเนี่ยหลุดออกจากกระจกหน้ารถ
แล้วก็จุดสุดท้ายคือจุดที่ฝ่ายผู้หญิงกระโดดลงจากรถเพื่อหนีนายณเดชน์ที่แยกวัดช่องลม
ภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆบอกว่า
ตอนนี้นะครับในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยทางตำรวจดูแลอยู่แล้ว
จากการสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็การให้ข้อมูลจากทางฝั่งผู้ต้องหา
ทางผู้เสียหายเองก็ยอมรับนะครับว่าขึ้นรถตู้ไปกับนายณเดชน์เนี่ย
แล้วมีความสัมพันธ์กันมีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาจริง
ผู้เสียหายบอก แต่ ผู้ต้องหากลับใช้ความรุนแรงแล้วเธอไม่ยอม
แฟนนุ่มมาถึงพอดีก็เลยพยายามเข้ามาช่วยเหลือ
นายณเดชน์ก็ออกรถแฟนนุ่มก็กระโดดเกาะหน้ารถ
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้ตำรวจได้กล้องวงจรปิดมาแล้วนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุ
ท่านผู้ชมดูนะครับนายณเดชน์รถตู้คันนี้ที่ขับมาเนี่ย

จะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งเกาะหน้ารถมาเนี่ยเห็นไหม
แล้วนายณเดชน์ก็พยายามสะบัดรถสายไปสายมา
จนไปชนทางขึ้นสะพานไทยเบลเยี่ยม
ค่ะก็อ้างว่า ตั้งใจแค่จะเหวี่ยงให้ผู้ชายที่เกาะหน้ารถหลุดออกจากรถ เป็นขอบ สะพาน ครับ
แต่มีรถตามหลังมารถก็เลยไปพุ่งชน
ถูกต้องแต่ตำรวจบอกว่ามันต้องไปเอาให้ชัด
ว่าเสียหลักไปพุ่งชนหรือตั้งใจชน
เพื่อให้เขาตกลงมาเพราะว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ส่วนผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ยังมีเพิ่มเติมอีกหลายคนนะครับ
ก็จะเป็นสาวประเภทสองสองสามคน
บางคนมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สอนอทุ่งมหาเมฆแล้ว

เขาบอกว่าเขาเคยถูกนายณเดชน์กระทำแบบนี้เหมือนกัน
นายณเดชน์จะใช้วิธีคือขับรถตู้
ที่เป็นของนายจ้างนะครับแอบเอามาขับไปหาเหยื่อที่เป็นหญิงสาว
ตามพื้นที่ต่างแถวย่านสวนลุมพินีด้วย
ชักชวนหวานล้อมทำตัวแบบสุภาพเรียบร้อย
พอเขาขึ้นรถไปด้วยนะครับกลับมีพฤติกรรมลักษณะแบบซาดิส

วันนี้พนักงานสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆ
ยังได้เรียกสอบปากคำพยานอีกหนึ่งคนนะครับเป็นคนขับรถกระป๋อที่ตลาดคลอง
เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาวิ่งหนีลงจากรถตู้นายณเดชน์
แล้วมาขอความช่วยเหลือจากคนขับรถกระป๋อคนนี้
เขาบอกว่าเมื่อตีสามยี่สิบนาทีคืนวันเกิดเหตุเมื่อสองคืนก่อนนะครับ
เขาติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกวัดช่องลม
แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งร่างกายสะบักสบอมอาการตื่นตนกตกใจ
วิ่งข้ามถนนมาขอความช่วยเหลือ
พอมาถึงใกล้เนี่ยเขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีเทปพันมือด้วยนะ
แล้วมีเทปเนี่ยพันอยู่รอบคอมีบาดแผลถลอกที่แขนกับต้นขาด้วย
มองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนี้วิ่งมา มีรถตู้คันหนึ่งกำลังขับชะลอช้า
พอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มาถึงรถเขารถตู้คันนี้ขับดึงหนีไปเลย

แฟนนุ่มรู้เรื่องแฟนนุ่มมาถึงก็เลยกระโดดขึ้นขวางรถเอาไว้
แต่นายณเดชน์ก็พยายามขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเจตนาจะหักพวงมาลัยกระแทกป้ายบอกทางด้วย
ส่วนตัวเธอเนี่ยก็สามารถดิ้นแล้วก็เปิดประตูรถวิ่งหนีลงมาได้
อะไรแล้วมือน้องก็เปลือยอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาดิ้นออกเพราะตรงนี้กระดาษกาวมันจะมีกระดาษ ที่คอ พันอยู่ที่คอ มีกระดาษกาวอยู่ที่คอ
ก็พาเขามานี่ อืมแต่แต่แต่เธอก็บ่นตลอดเวลาว่าสามีเธอจะเสียชีวิตไหมอย่างนี้ใช่ไหม

หัวหนูจะตายไหมเนี่ยลุงบอก

คือว่าเดี๋ยวไปถึงสอนอเดี๋ยวก็จะจัดการเอง

นี่ครับที่คนขับรถกระป๋อเล่าเหตุการณ์ให้กับ คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ว่านายณเดชน์ทำอะไรยังไงบ้างที่ผู้เสียหายเขาเล่า
นี่คุณวิมลวันนะไม่ใช่ยาย่านะอืม

จากการสอบสวนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เตรียมคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังนะครับ

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีเรื่องของการกักขังนวงเหนียว
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธไปในทางสาธารณะด้วย
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าใช้อาวุธใช้อุปกรณ์ในการทำร้ายเขาด้วย
คือเหมือนกับมีกันไกลอะค่ะกันไกลเป็นอาวุธ